อะมาดูกันหน่อยนะฮะก็เมื่อคืนนี้ตามที่เราทราบกันดีว่า
ราหูย้ายราศีเมื่อคืนหลายคนก็โอ้พากันไปไหว้ขอพรราหูกัน
นะฮะเพื่อความเป็นสุริมงคลหนุนก่อหลังสองทุ่มเป็นต้นไป
ถึงเนี่ยฮะน่าจะถึงก่อนเที่ยงวันนี้ยังคงทำกันได้อยู่ ใช่
ดูสิคะเอาของดำแปดอย่างหรือสิบสองอย่างเนี่ยไหว้ตั้งแต่

เออตั้งแต่ตอนสองทุ่มสิบสองนาที
ใช่ครับนะฮะเอาผมพาไปดูเชียงใหม่ก่อนแล้วกัน
คุณผู้ชมบรรยากาศคึกคักทั่วประเทศเลย
ที่บริเวณสารพระพิคเนธ
ใกล้กับสถานีขนส่งเชียงใหม่แห่งที่สองเมื่อวานนี้นะฮะ
มันก็โอ้โหทั้งราหูย้ายราศีใช่ไหม
วันที่เก้าเดือนเก้าโอ้โหวันดีไปหมดเลย

ไปร่วมพิธีบวงสวงพระราหูย้ายราศีครั้งใหญ่
และราศีธนูเข้าไปสู่ราศีพฤกษกและราศีพิจิกษ์
เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อแต่ละบุคคลนะคุณผู้ชม
นะครับไม่ได้มีใครบังคับว่าเราต้องเชื่อต้องทำหรือเปล่า

แต่ละคนที่ไปร่วมพิธีก็เอาเข้าของเครื่องเส้นไหว้ไป
เป็นของนำแปดอย่างนะไปบูชาพระราหู
ก็จะเป็นกาแฟดำเฉาก๊วยไข่เยี่ยวม้าถั่วดำข้าวเหนียวดำช็อกโกแลต
รวมถึงทูบสีดำแปดดอก
ทยอยเข้าไปบูชาถวายต่อหน้าองค์เทพพระราหู
แล้วก็เป็นการเสริมสิริมงคลคุ้มครองดวงชะตา
เนื่องจากว่าดวงร้ายก็จะกลายเป็นดีนะฮะ
แล้วก็อย่างที่เห็นว่าหน้าองค์พระราหูก็จะมีลูกแก้วสีแดงมีตัวเลขอยู่
ก็ไปหมุนเสี่ยงโชคกันเรียกทรัพย์อะไรต่างนานานะครับ
นางสาวสุกัญญาแผ่นเบื้องนะฮะประกอบธุรกิจค้าขายก็บอกว่าเกิดราศีธนู
แม้ว่า เมื่อคืนเนี่ยราศี จะราหูจะย้ายจากราศีไปออกจากราศีเขาไปแล้วก็ตาม
แต่ก็ถือว่าเป็น เลิกในการนำชุดบูชาของดำแปดอย่างมาบูชาขอพรพระราหู
เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตแล้วก็เป็นการขอพรให้การค้าการขายดีขึ้นชีวิตดีขึ้น
ก่อนหน้านี้ยอดขายมันตกลงลดลงเพราะว่าเรื่องของโควิดสิบเก้าระบาด
หลังจากนี้ก็ขอพรหวังว่าท่านจะให้โชคให้พรแล้วก็จะค้าขายดีขึ้นนะครับ
ยังไปอีกหนึ่งจังหวัดแล้วกันไปต่อที่วัดสว่างอารมณ์ครับ
นี่อำเภอชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ก็คึกคักเหมือนกันแหละครับเมื่อวานก็วันดีอย่างที่บอกไป
คนก็ไปขอโชคขอลาบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
รวมทั้งที่นี่เขาก็มีพระราหูเหมือนกันก็ไปไหว้ด้วย
มีนักแสดงหนุ่มคนนี้ชื่อว่าคุณกริจอมรชัยเริก
พร้อมครอบครัวมาแล้วก็มีเพื่อนเข้ามาด้วย

นอกจากมีพระพุทธรูปแล้วนอกจากจะมีพระราหูแล้วก็มีไอ้ไข่ด้วย

ซึ่งการย้ายพระราหูครั้งนี้ทางวัดมีการเตรียมประกอบพิธี
โดยพระครูยะติธรรมานุยุทธ์หรือว่าพระอาจารย์แป๊ะนะ

ดนพะเคราะห์รับส่งพระราหู
ที่ย้ายจากราศีหนึ่งไปสู่อีกราศี
ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญ

เพราะว่าพระลาหูหมายถึงเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลง
แล้วเป็นดาวที่ให้คุณและโทษ
โดยทางวัดยังได้เชิญประชาชนไปร่วมพิธี
เดี๋ยวจะมีจัดขึ้นด้วยในวันนี้แหละ
นะที่สาราพระราหูแปดทิศภายในวัดสว่างอารมณ์
ก็จะเริ่มตอนหกโมงเย็นเป็นต้นไป สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที